เอาล่ะมาดูความเคลื่อนไหวคดีคุณแตงโมกันอีกที
คุณสันทนะ ยังคงพยายามจะให้ตำรวจไปถึงคนที่รออยู่ที่โรงแรมให้ได้ ไม่ทิ้งเรื่องประเด็นนี้ฮะ
เขายังเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมใช่ไหม?

ใช่ครับผมนายสันทนาประยูณรัฐครับอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลนะฮะ
สารวัตรสอบสวนสพเมืองนนทบุรีเจ้าของคดีคุณแตงโม
สันทนะระบุว่าที่ไปเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เพื่อไปให้การเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเป็นครั้งที่สาม
มีสองประเด็นที่ต้องการให้ตำรวจดำเนินการคือ
ประเด็นแรกต้องการให้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์มือถือสองหมายเลขนะ
คืนเกิดเหตุนะครับเบอร์หนึ่งลงท้ายด้วยสี่สี่สี่นะฮะ
ขอให้ตำรวจตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์สองหมายเลข
นี้ว่ามีการติดต่อกับห้าคนบนเรือหรือเปล่าช่วงระหว่างที่อยู่บนเรือรวมถึงก่อนและหลังลงเรือหรือไม่
ซึ่งเขาเชื่อว่าหากตำรวจตรวจสอบหมายเลขดังกล่าวแล้ว
จะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกับกุญสือ
เชื่อมโยงกับคนอื่นในคดีของคุณแตงโมฮะ
ส่วนประเด็นที่สองต้องการให้พนักงานสอบสวน
ทำหนังสือถึงสถานีตำรวจในท้องที่นครบาน
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ไปลงบันทึกประจำวัน
ขอให้รวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดี
ทั้งคลิปเสียงและภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจได้หลักฐานมาแล้ว
ไม่สามารถส่งมอบให้กับเขาได้
ซึ่งเขาก็เข้าใจระเบียบราชการ
แต่ก็กังวลว่าหากปล่อยตำรวจส่งต่อหลักฐานกันเอง
จะทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไหวตัว

มาเก็บไว้ที่เขาอีกทางหนึ่งฮะ วันนี้ผมก็จะขอร้องให้พนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือถึงสถานีตำรวจนครบาลทั้งสองแห่งก่อนนะซึ่งพร้อมก็คือมอบให้ผมเนี่ย ไปรับวัตถุพยานเหล่านี้ เหตุผลผมต้องขอ
ว่าอย่าให้ ตำรวจกับตำรวจส่งกันเอง เพราะ ถ้าหาก วัตถุพยานนั้นเนี่ยนะ มันถูกเปิด ถูกดู
และมันมีการตัดต่อ
นั่นคือผมได้ของมาเนี่ยผม เสียเปล่า
เพราะฉะนั้นผมถึงต้องขอว่า
ต้องให้สิทธิ์ผมในการที่ไปนำวัตถุพยานนั้นมา

เพราะยังไงสองหมายเลขที่ผมจะนำมา

มันน่าจะต้องมีความสำคัญแน่นอน
และเป็นส่วนซึ่งยังไม่เคยมีการดำเนินการมาก่อน
นี่คือความเคลื่อนไหวของคุณสันทนะฮะ ค่ะ